คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของทหารเกณฑ์สองนายค่ะที่ไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดระยองนะคะ
คือเป็นทหารเกณฑ์จากค่ายนวมินทราชินีจังหวัดชลบุรีค่ะ หนีออกมาจากค่ายมาร้องเรียนว่าถูกทหารครูฝึกและผู้ช่วยทั้งซ้อมทั้งตี
จนได้รับบาดเจ็บไปทั่วตัวเลยนะคะ โดยมีนายสุพิษประจงอายุ หกสิบสาม ปี นางอัตราประจงอายุ ห้าสิบหก ปี นางบุญยิสาสิริรักษ์อายุ สี่สิบเก้า ปี
ก็คือเป็นพ่อแม่ของพลทหารขจรประจงอายุยี่สิบสี่และพลทหารวัชระสิริรักษ์อายุยี่สิบสอง แล้วเขาก็โชว์แผล นี่ค่ะ โอ้โห
ครับ พลทหารทั้งสองนายเขาบอกว่าเนี่ยดูแผลเขาสิทั่วตัวเลยนะหัวไหล่สองข้างแผลถลอกจนเนื้อหลุดนะคะ
ก้นตามตัวเนี่ยมีรอยช้ำคล้ายกับถูกตีด้วยไม้ด้วยอะค่ะ ครับ
พลทหารวัชระและพลทหารขจรบอกว่าเมื่อ ยี่สิบสอง มกราคมครูฝึกจับได้ว่าลักลอบสูบกัญชาในค่ายทหารนะฮะ
ก็สูบกัญชากันเนี่ยรวมห้าคนด้วยกันนี่ที่ก้นนะฮะ
ก็ถูกคุมตัวไปสอบสวนเพื่อให้รับสารภาพว่าไปเอากัญชามาจากไหน
แต่ไม่มีใครบอกไม่มีใครยอมบอกครูฝึกกับผู้ช่วยก็เลยลงโทษ
ใช้ไม้ตีนะตามแขนตามขาแล้วก็ก้นให้สารภาพ
เขาก็ไม่บอกถูกตีจนไม้หักก็ไม่บอกนะให้ถอดเสื้อออก
แล้วถลายไปกับพื้นหรือว่าแหกปลาหมอจนทนไม่ไหวฮะ
ครูยังลากสายยางเนี่ยมาฉีดน้ำกรอกปากเพื่อให้บอกอีก
แต่ห้าคนก็ไม่มีใครบอกว่าเอากัญชามาจากใครนะครับ
ทางครูฝึกบอกลงโทษจนเหนื่อยฮะเลยบอกไม่เป็นไรพักก่อน
ถ้าไม่บอกอีกเดี๋ยวจะมาลงโทษใหม่ วางแผนกันห้าคนว่าเฮ้ยเราหนีกันดีกว่า
แต่สุดท้ายออกมากันสองคนอีกสามคนไม่กล้าออกมา
ก็เลยตั้งใจว่าออกมาเนี่ยต้องมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม
เพราะว่าพวกเขา ยินดีรับโทษตามกฎระเบียบ
ซึ่งตอนนี้เหลืออีกแปดเดือนจะปลดประจำการแล้วต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
สังกัดของเขาปรับปรุงให้ดีกว่านี้เนอะไม่ต้องทำโทษเด็กขนาดนี้ก็ได้
ผ่อนปลนให้เด็กมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยผิดร้ายแรงยังไงก็เนาะก็เหมือนลูกหลานตัวเองอะ
เรียกว่าผมยอมตายแทนลูกได้ ผมรักลูกผมอะ มีลูกไว้เพื่อหวังจะพึ่งบวช
เกิดลูกเรา เป็นอันตรายถึงชีวิตขึ้นมาล่ะทำแบบนี้ อะก็เดี๋ยวดูกันต่อ